ลูกสาวฉันคลอดแล้วฉันเป็นคุณยายแล้ว

ชื่อสายฟ้ากับพายุ
ก็เหมือนที่ผมเคยบอกตอนแรกเลยจำได้ไหม
ก็พ่อเขาน่ะไปลงไงพ่อเขาหลุดเขาเอง
เพราะน็อตเขาหลุดเขาเองเข้าใจไหม
ซึ่งก็เก๋ไก่นะเป็นต้น
ก็เมื่อวานนี้ค่ะจริงแล้วหลายคนบอกว่า
โอ๊ยตายแล้วคลอดตอนบ่ายตอนบ่าย
จะหลดมีดเนี่ยลงไปที่หน้าท้องเนี่ย

นี่คือเลิกเลยที่คุณย่าก็คือคุณแม่ของคุณน็อตเนี่ยนะ

นั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ไปกันที่โรงพยาบาลบำรุงราช
อย่างที่เห็นในรูปแล้วก็ไปพูดคุยกัน
เราเป็นนางฟ้าผู้พิทักษ์ฝาแฝด

เขาบอกเขาเป็นนางฟ้า ผมคิดว่าอเหล่ามาก

นางฟ้าผู้พิทักษ์ลูกแฟน

ถามถึงความรู้สึกว่าตื่นเต้นไหมนะทั้งตัวลูกสาวกับสามีเขา
แต่คนที่ตื่นเต้นมากที่สุดคือคุณยายกับคุณย่า

ร้องไห้ไปป่าปลื้มซะไม่มี
แต่นี่ฉันนะดีใจแทนแบบว่าลูกสาวฉันมากเลย
เลยโอ้หายากนะ
แล้วเธอลองคิดดูสิเอาลูกแฝดแล้วเป็นผู้ชายด้วย
คนแรกนะท้องแรกเลยเธอลองคิดดูสิ
ว่าคนจีนเขาจะปะปื้มมากน้อยขนาดไหน
พอถึงเวลาปั๊บเนี่ยก่อนก็ประมาณสักสิบโมงครึ่ง
พี่ชมพู่คลอดท่าอะไรนะ แอบเห็นคุณมา นั่งตักแฟน นั่งตักแฟนด้วยแหละที่โรงพยาบาลที่โคชมพู่

ไม่ใช่นะอ้าวคุณอีกแล้ว

เสร็จปั๊บเนี่ยพอตอนประมาณสักสิบโมงครึ่ง
นะก่อนก่อนจะสิบเอ็ดโมงเนี่ย

นี่เธอรู้ไหม พี่น้องญาติ
โกเพื่อนฝูงนะฉันก็มางานบวช แน่นโรงพยา เยอะมาก

เบาแต่ทำนะเบาใช่นะ

ก็ไปจัดการเราก็รอสิคะจนกระทั่งแบบว่า
คือพอหลังจากที่เขาคลอดออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ป่ะ
เขาก็จะต้องไปจัดการลูกเต้าอย่างนี้
จะต้องรอถามสิว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไง
เสร็จแล้วเนี่ย ลูกสาวดิฉันเนี่ยก็จะต้องนอนพักก่อน
คือเขาให้นอนหลับเนี่ยสักประมาณสองชั่วโมงนะ
แล้วก็ค่อยตื่นขึ้นมาผลปรากฏว่าลูกสาวฉันนอนแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ตื่น
ก็เลยมากันทั้งอย่างนั้นก็ออกมาแล้วก็รอนะ
ผลปรากฏว่าพอออกมาเนี่ยยังไม่ทันออกมาเนี่ยเขาก็จะต้องแบบเปิดม่าน
นางก็เปิดมาก็เห็นลูกสองคนนอนอยู่คนละแบบว่าตู้อะ
น่ารักมากอันดับแรกที่เห็นเลยนะคือโครงหน้าชัด
เด็กที่โครงหน้าชัดก็คือมีจมูกมีตาและดูเหมือนฝรั่งฝรั่งนิดอะ

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคนที่ชื่อ

นั้นพอเวลาคลอดออกมาตอนที่พอผ่าเสร็จแล้วดึงออกมา
คนแรกก็คือตัวพี่

แต่ตอนนี้เนี่ยตัวน้องเนี่ยเวลาพอมันอยู่ในน้ำค่ำนานกว่า
เข้าใจไหมคือเขาต้องทำตัวพี่ให้เสร็จเรียบร้อย
เป็นหมอตำแยหรือเปล่า?
คุณเล่าเหมือนป้าหนึ่งคุณไปท้องกับเขาด้วย
คุณเล่าเหมือนคุณไปจกเด็กออกมาจากท้องคุณ
ไงเหมือนคุณไปจกเด็กออกมาจากเขาด้วยไปผ่าม่งผ่ามีดกับเขาด้วย
คุณเป็นหมอตำแยหรือเปล่า ฉันไม่ได้เป็นหมอตำแย

เป็นอีเมียนที่แบบ แย่เลย ดูนาง ละเอียดดี
ละเอียดดีไหมละเอียดดีไหม ชั่วโมงแล้วอะเล่าต่อ

แล้วเสร็จแล้วอีกคนนึงเนี่ยพอออกมาเนี่ยหายใจมันก็จะแบบถี่นิดถี่นิดเพราะอะไร
เพราะว่าการที่อยู่ในน้ำค่ำนานกว่าคนแรกเนี่ยพอเราเอา
การปรับตัวเนี่ยมันต้องใช้เวลามาก มากหน่อยเข้าใจไหม อ่าเข้าใจ

ไม่ เป็นอะไร จริงๆคนที่ออกที่หลังก็ต้องเป็นพี่นะ
ตามโบราณเขาว่าอย่างนั้น
คือคนโบราณเขาจะบอกว่าพี่เนี่ยจะให้น้องออกก่อน

แล้วเสร็จแล้วพอเข็นออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะ

ก็คุยกับคุณน็อตบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยแข็งแรงดีมาก

หมอเยือนใช่ไหม ใช่หมอเดียวกับมายู หมอเดียวกับมายูใช่ไหม ใช่หมอน่ารักนะ

สินแสยังคนเดียวกับผมเลย เออ

วันหนึ่งคุณนั่งโทรศัพท์หาหมอดูวันละกี่ร้อย

คุณชมพู่กับลูกชมพู่เนี่ยโชคดีมากเลย

แล้ววันที่เขาเกิดนะฉันขอบอกเลยนะว่า
พายุฝนมากระหน่ำแบบ summer sale มาก
ดดำเกิดเหมือนกันธรณีสูบ รวดไปเหรอล่ะ
ธรณีแยกแผ่นดินแยกธรณีสูบ อีบ้า แล้วนี่เขาไปแต่งหน้าแต่งตัวกันตอนไหนนี่หลังจากคลอดเสร็จแล้ว
และเดี๋ยวพอวันที่เก้าขอเชิญนะฮะในการแถลงข่าวเลย
แต่ที่แน่รายละเอียดทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างวันอาทิตย์นี้ค่ะ อยู่ในสามแซบนะคะอยู่ในสามแซ่บ
ขอบอกด้วยค่ะว่าเวลาเนี่ยกลายเป็นบ่ายสองโมงสิบห้าจะเลื่อนไป
สักชั่วโมงหนึ่งนะคะ สนุกมาก สนุกมากส่วนตีท้ายครัวก็จะกระเถิบลงไป
เหมือนคลอดเองเหมือนลุ้นมวย

แล้วนางบอกว่าการผ่าคลอดนี้อยากบอกกับทุกคนเลยว่าสบายมากดีมากไวมาก
นาทีสองคนหลุดออกมาห้านาที เราก็เลยจับมือ
เราก็เลยจับมือกันกับแม่น้องสาวว่าเดี๋ยวจะไปคลอดเลยดีกว่า

สองคน ไม่คุณแม่นอกจากจะเห็นแบบรายละเอียดของพี่ชมแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลจนถึงคลอดนะ

เราจะคลอดกับเขาด้วย

เห็นพี่มดดำไปเดินกับเขาด้วย

คุณม้าให้ของขวัญอะไรฉันรับขวัญ

กันแล้วอะ

บอกว่าเออก็

แห้งกันด้วยอ๋อคุณแอนหัวเราะแห้งว่ะ

บาล และถูก

เป็นหรอก จดทะเบียน จริงจริงจริง

มัน น่า น่า

เถอะยอมรับเถอะครับว่ะ
นาธานสิ่งที่เธอทำนี่ถูกต้องหมดแล้วเนาะนะฮะ
ยืดอกยอมรับว่าอดีตเคยเรียน

คุณไม่ใช่คำว่าคุณนะ ทุกวันนี้คุณดีแล้ว
เขาบอกว่ายืดอกยอมรับว่าอดีตเคยเลว
นาธานโอมันเคยมีประสบการณ์ติดคุก
บอกเลยว่ามันคือนรกบนดิน
แล้วตอนนี้เจ้าพ่อข่าวสรยุทธ์ต้องโทษคดีกำลังติดคุก
นาธานโพสต์ถึงคุณสรยุทธ์

ให้หยุดแล้วก็ยอมรับในการกระทำโดยนาธาน
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ว่าที่โพสต์ออกไปเนี่ยนางพูดว่าไงรู้ไหม นางไม่ได้มีเจตเออไปที่โพสต์ออกไปเนี่ยนางมีเจตนาดี นะ ทานก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบคุณสรยุทธ์ อืม ว่าดีอะไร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

นะฮะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกแล้วส่วนจะไปเยี่ยมหรือไม่นั้นเขาบอกว่าเคยคิดจะโทรหาผู้คุมเหมือนกันนะ

เอาเงินไปคืนเขาหมดหรือยังลูก อย่าเลย
นาธานก่อนที่วิพากษ์วิจารณ์เอาเงินไปคืนเขาก่อนไหมคือ
ไม่หรอกคือแบบบางทีก็งงๆอะนะเพราะว่า
ผมเห็นไม่ว่าจะเป็นตะเก่งเกียร์อาคน นี่ เป็นอะไรกัน
คนนึงแล้วก็มาพูดอะไรอย่างนี้ว่าคุณสรยุทธ์เคยอ่านข่าว
ของเขาอย่างนี้ก็เขาเป็นนักข่าวอะ
ก็ต้องอ่านข่าวก็คือไม่อยากให้เขาอ่านมึงก็อย่าไปทำเรื่องที่ไม่ดี
คุณหมดอยู่แล้ว มดดำนี่ด่าคุณเละเทะเลยตอนนั้น ทุกวันนี้เจอหน้า พรุ่งนี้มาค่ะ ทำไมล่ะคะพรุ่งนี้มาค่ะ
คุณปีที่จริงแล้วจะบอกว่าแตงกับแตงโม

เขาบอกล่าสุดได้มีการโพสต์ภาพนะฮะทานอาหารมื้อค่ำกับครอบครัว

แล้วก็มีสาวแตงโมพร้อมกับคุณพ่อของคุณแต๊ง
ก็คือคุณกรจติกาวนิษฐ์ถูกต้องไหมครับนี่

คนดูยิ้มแย้ม งานนี้ดีต่อใจแฟนคลับมากๆทุกคนก็ต่างคอมเมนต์แสดงความยินดีว่าเอ้ยขอให้กลับมา return กันหรืออะไรอย่างนี้ ไหนบอก
ไม่ช่องไฮโซ นี่เห็นไหม อีโม คุณกรณ์จติกาวนิชนั่งอย่างนั้นเลย คุณแตงหายเป็นเหมือนกันเนาะเขาบวชไปนานมาก คุณแตงนี่บวชเป็นหลายปีนะ ปี บวช
แล้วเขามาก่อนก่อนไปเขาก็เป็นแฟนกับแตงโมอยู่ถูกต้องไหมล่ะ
พอมันแยกกันไปมันก็ไปเรียนรู้ชีวิตต่างคนต่างเรียนรู้
แล้ววันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาเจอมา ก็ขวัญไง
เหมือนพี่ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ เอาเหมือน

ไม่คนเราเป็นไปได้ที่ครั้งหนึ่งรู้จักกันเคยคุยกันแล้วก็แยกกันไป
วันหนึ่งอาจจะกลับมาคือเหมือนกับไปเรียนรู้ ชีวิตอะแล้วกลับมาเจอกันแล้วมันจะยิ่งแน่นแฟ้นกันขึ้น เออ เป็นธรรมดา เนอะ อ้าว โอเควันนี้เวลา หมดวันนี้ให้เบอร์เดย์คุณ เออ จริงเหรอ อ๋อ ติดตาม อาทิตย์นี้ คุณเปิดตัวแฟนด้วยไหมอ๋อไม่มีว่ะโอเคเออ มั้ง ไม่มี
พระคุณมากๆครับ ขอให้คุณมดดำมีความสุขมากๆและขอให้เป่า

สุข ลากันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง